เจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองตำรวจและก็ทหารนะครับ
ได้เข้าไปตรวจค้นการค้าประเวณี
ในสถานบริการอาบอบนวดย่ารัชดาพิเศษ
พบหญิงต่างชาติชาวลาวพม่าจีนแล้วก็เวียดนาม
กว่า หนึ่งร้อย คนลักลอบค้าประเวณีโดยผิดกฎหมาย
โดยเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองตำรวจนครบานห้วยขวาง
และทหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้นการค้าประเวณี

ภายในสถานบริการนาตาลีอาบอบนวดย่านรัชดาพิเศษ
หลังจากได้รับการร้องเรียนจากองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศ

แจ้งบ่อแสและร้องเรียนนะครับว่ามีการค้ามนุษย์ภายในสถานบริการแห่งนี้
นายพิริยะฉันทดิลกผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการเปิดเผย
ว่าเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า สาม เดือนสืบหาข้อมูลจนแน่ชัด
ก่อนเข้าตรวจค้นและล่อซื้อประเวณี

ลาวจีนพม่าและเวียดนามกว่า ร้อย คน
ค้าประเวณีและพบเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ค้าบริการทางเพศกว่า สิบสาม คน
หลังจากนี้จะส่งตัวหญิงสาวทั้งหมดไปคัดกรอง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พร้อมเตรียมออกคำสั่งปิดสถานบริการแห่งนี้
จากพบว่ามีการค้าประเวณีและแอบแฝง
นำชาวต่างด้าวเข้ามาค้าบริการทางเพศ
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ยังพบบัญชีการจ่ายเงินและโอนเงินให้กับบุคคลต่าง
ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงาน
เตรียมตรวจสอบที่สำนักการสอบสวนและนิติการ

เพื่อขยายผลดำเนินคดีต่อไปครับ